ขี่มอเตอร์ไซค์ตามผู้หญิงสองคนมา

เหตุการณ์ต้นเรื่องยังไง
เพราะว่าผมฟังจากน้องเขาฝ่ายเดียวไง

ทะเลาะกระทบกระทั่งกันยังไง

ครับอะ

ผมโปรยไปผมว่าคุณผู้ชมคงคิดว่าโอ้โห

มาถึงปั๊บถีบเขาใส่เขาก่อนเลย

ไม่ได้ลืมหูลืมตาเลยผู้ชายคนนี้
นี่เหตุเกิดที่หน้าร้านขายของชำเลขที่๕๑
หมู่บ้านรัตนโกศิลป์สองร้อยปีธัญบุรีปฐุมธานีครับ
นายดานัยวิริยรัตนศักดิ์อายุสามสิบเจ็ดปี

เล่าบอกว่าสองทุ่มครึ่งของเก้าพฤษภาคม
ผู้หญิงสองคนขี่มอเตอร์ไซค์มา
คนสองคนนี้มาซื้อข้าวอยู่เป็นประจำ
แต่จู่รถจักรยานยนต์ของผู้ชายเนี่ย

จากนั้นก็เกิดการต่อสู้กันแบบในคลิป
ส่วนเหตุการณ์ล่ะถามน้องผู้หญิงเล่าบอกว่า
ตอนที่เธอขี่จักรยานยนต์มาเนี่ย
เธอก็เปิดไฟเลี้ยวเพื่อจะเข้ามาจอด

ทำให้น้องผู้หญิงไม่พอใจตะโกนด่าฝ่ายชาย

ฝ่ายชายโกรธครับด่ากลับด่ากลับฝ่ายหญิง
แล้วคราวนี้ก็ตามมาถีบรถของเธอ

บอกด้วยว่าฝ่ายชายน่าจะเมาล่ะพี่
กลิ่นเหล้าฟุ้งคลุ้งเลยนะครับ
พี่ดันัยเจ้าของร้านเล่าบอกว่าคืนนั้นก็ไม่ได้เข้าไปช่วย
เพราะตอนแรกก็ไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรกันมาก่อน
อีกอย่างคืนนั้นฝ่ายชายถูกฝ่ายหญิงรุมซะนะครับ
ก็เลยแบบแหมถ้าฝ่ายชายนะครับมีอาวุธเนี่ย
ต้องเข้าไปช่วยแน่นอนล่ะคือถ้าฝ่ายผู้หญิงเพลี่ยงพล้ำอะไรแบบนี้นะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับทั้งสองฝ่ายก็ยังไม่มีใครไปแจ้งความอะไรนะครับ